กลับมาช่วงนี้มาดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
จนถึงวินาทีนี้ก็ยังไม่สามารถฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องของการโปรดกล้าวรายชื่อนายกรัฐมนตรี
มีรายงานข่าวบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการโปรดเกล้า
ชื่อของพลเอกประยุจันทร์โอชาลงมานะคะ
หลังจากนั้นก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
แต่จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรี
ทั้งพักประชาธิปัตย์ทั้งพักภูมิใจไทย
ทั้งพักพลังประชารัฐที่เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ
โดยเฉพาะวันนี้สิบพักเล็กเขานัดคุยกันใช่ไหม
ประมาณเที่ยงปรากฏว่าแปดพักชิ่งค่ะ
มาเพียงสองพักก็คือพักไทยศรีวิรัย
กับพักอีกพักหนึ่งก็คือ พัก เล็กอีกหนึ่งพัก
คุณเต้มงคลกิจเนี่ยบอกว่าจริงก่อนหน้านี้
ก็มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ในภักดิ์พลังประชารัฐว่าเอ๊ะ
พักเล็กเนี่ยจะได้ตำแหน่งสองตำแหน่งบริหารเนี่ยสองตำแหน่งปรากฏว่าอ้าว

ถ้างั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมพร้อมจะอยู่ฝ่ายค้านนะ
แต่เดี๋ยวเล่าบรรยากาศให้ฟังค่ะ
คุณผู้ชมมาดูฝากฝั่งพักพลังประชารัฐกัน
ก็พูดถึงกระแสข่าวเรื่องของความขัดแย้ง

คือวันนี้คุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ

แต่สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว

ก็ย่อมต้องมีการเจรจาต่อรองเป็นเรื่องปกติ
โดยเฉพาะกับพักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทย
ยืนยันนะว่ามันจบแล้วจบแล้วบางส่วนนะคะ
แต่บางส่วนก็ยังคงเดินหน้าพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะพักภูมิใจไทย สามตำแหน่งรัฐมนตรีที่สำคัญ
ก็คือกระทรวงคมนาคมท่องเที่ยวและกีฬาสาธารณสุข
อันนี้ต้องมีการพูดคุย
เพราะคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ยืนยันบอกว่าต้องสาม สามรัฐมนตรีสามตำแหน่งนี้เท่านั้น
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณอุตมะเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว
ทางการเมืองก็จะมีข้อยุติยืนยันว่าไม่เกิดรอยร้าว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือคุณอนุทินโพสต์เมื่อสองวันก่อน
กระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงานไม่ใช่มีไว้ให้มาเที่ยวแลกไปมา
จบข่าวก็ยืนยันนะคะชัดเจนนะคะ ค่ะส่วนเรื่องของโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีต่างจากคุณอนุทินชาญวิรากูล
ฮอตฮิต แล้วก็มาถึงคนคนนี้นายธนากรวังบุญคงชนะ
รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ลักษณะเป็นคล้ายๆของการตอบโต้
ตอบโต้โซเชียลมีเดียของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
สิ่งที่คุณธนกรโพสต์ก็คือในลักษณะที่พูดว่า
การจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีในส่วนของพักภูมิใจไทย
เป็นการหวังหางานเข้าบริษัทของตัวเอง
นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งที่ ตำแหน่งรัฐมนตรีของกระทรวง
ขออภัยนะคะรัฐมนตรีกระทรวงต่างที่พักภูมิใจไทยอยากได้
อยากได้เพราะว่าอยากจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตัวเอง
เรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาว
และเป็นแก่นำของพักพลังประชารัฐแสดงความคิดเห็นออกมาเลยนะคะ
ในฐานะที่เป็นแก่นนำพักบอกว่า
แสดงความคิดเห็นแบบนี้มันไม่เหมาะสม
หลังจากนี้พักจะไปหารือเกี่ยวกับกฎเกณฑ์
การแสดงความคิดเห็นของลูกพักใหม่ทั้งหมดว่า
การแสดงความคิดเห็นอย่างไรมันจึงจะเหมาะสม
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้เป็นการต่อรองผลประโยชน์กัน
ยืนยันว่าภายในพักมีการพูดคุยหารือ
ระดับผู้บริหารกันลงตัวแล้ว
และได้ข้อยุติแล้วด้วยค่ะ
จะต้องมีการสร้างสร้างกฎเกณฑ์ใหม่กัน
เพื่อให้ให้มีวินัย ไม่ใช่ว่าคิดจะพูดอะไรก็พูดซึ่งไม่คำนึงถึง
ผลเสียของบ้านเมืองเลย ภาพในเวลานี้เรา พี่น้องประชาชนก็มองภาพภาพภาพที่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าดูนะครับ
ต้องแก้ไข แต่ในความเป็นจริงแล้วในระดับแกนนำของพรรคจริงๆเนี่ยคุยกันทุกอย่างยุติแล้วใช่ไหมครับ คือจริงๆผู้บริหารของพรรคเขาคุยกันอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าบางครั้งเด็กอาจจะไม่มีข้อมูลว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่นะครับ
ก็เป็นวาธกรรมที่ไปโต้ตอบพักอื่นเขา
เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรทำ

พันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโฆษกพรรคภูมิใจไทย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกสื่อนานแล้วนะ
คือคุณเศรษฐพงศ์ยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็น
ของรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐก็คือธนกรไม่เป็นความจริง
เพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ไม่ได้มีตำแหน่งบริหารในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
อย่างที่ธนกรเข้าใจ
การออกมาตีกินทางการเมืองแบบนี้เนี่ย
เป็นการโจมตีที่เสียมารยาททางการเมือง
จะทำงานร่วมกันก็ควรไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ไม่ใช่ออกมาพูดกดดันผ่านสื่อแบบนี้
อย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นเกมการเมืองกันเกินไป
โดยการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีก็ควรให้ผู้ใหญ่

โดยเฉพาะบรรยากาศเสียประชาชนก็เบื่อหน่ายการเมืองด้วยนะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งสิบพักเล็กกันหน่อย
วันนี้จริงแล้วตอนเที่ยงที่ผ่านมา
เขานัดกันนะคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
จากภักดิ์ไทยศรีวิลัยเขามีการนัดมาคุยกัน

ว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล

คือสิ่งที่เขาวิตกกังวลก็คือ
พักเล็กได้มีการเอานโยบาย
ที่ได้มีการหาเสียงกับประชาชนเนี่ย
ไปพูดคุยไปเจรจากับพักพลังประชารัฐ
เพื่อที่จะแปลงจากนโยบายของพักเนี่ย

แล้วก็ไปสู่ในการเรื่องของการปฏิบัติ
คุณ สิบพักเล็กเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนเลยนะคะ

รัฐบาลควรรีบเร่งจัดตั้งรัฐบาล

ไปปฏิบัติตามความเหมาะสมก็ทั้งนี้ทั้งนั้น
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพลเอกประยุทธ์
โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรี
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยแล้วก็คุณพิเชษ
สถิรัชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทย
ยืนยันบอกว่า สิบพักการเมืองมีการทบทวนมติ
การเข้าร่วมรัฐบาลโดยยอมรับว่าสิบพรรค
ทั้งสองพักก็คือพักไทยศรีวิลัยกับพักประชาธรรมไทย
ยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน

บอกว่าได้มีการพูดคุยกับพักพลังประชารัฐบอกว่า
สิบสสยื่นหมูยื่นแมว
กับตำแหน่งฝ่ายบริหารคือสองรัฐมนตรี
แต่ปรากฏว่าพักพลังประชารัฐตามกระแสข่าว

นี่คือความเคลื่อนไหวของสิบพักเล็กนะคะ